ส่วนเรื่องนี้ค่ะยังตามความคืบหน้าให้ต่ออีกหน่อยนึง
ที่อำนาจเจริญนะคะเมื่อสิบสามพฤษภาคมที่ผ่านมา
ที่มีสามีเมาเอาอิโต้ฟันหัวฟันหน้าภรรยา
ภรรยาบาดเจ็บสาหัสเลือดเนี่ยอาบเดินโซซัสโซเซ
ไปขอความช่วยเหลือจากเพื่อนบ้านให้นำส่งโรงพยาบาล
อาการคือสาหัสเลยตัวสามีก่อเหตุเสร็จหนีไป
แล้วก็ชาปนกิจศพสามีไปแล้วตอนนี้ภรรยาอาการเริ่มดีขึ้นเนี่ยนะคะ
อาการดีขึ้นแล้ว ใช่แล้วเธอก็บอก นี่ออกจากโรงพยาบาลมาแล้ว
ฌาปนกิจศพสามีเธอแล้วใช่ไหม อู้ดูแผลสิเธอบอกยังอ้าปากไม่ค่อยได้ยังต้องกินของเหลวอะเคี้ยวอะไรไม่ได้เลยอะ ใช่เธอเลยบอกว่าถ้าอย่างนั้น ข้าวของเครื่องใช้ของสามีเธออะเผาไปด้วยเลย เผาไปให้หมดเลย กลัวว่าวิญครับ เนี่ยคือถูกปาดเข้าไปฮะ อืม ครับ
แบบนี้นะคะ นางสาวกันทิชาสุพรอายุยี่สิบแปดปีค่ะบ้าน
อยู่ในพื้นที่หมู่หนึ่งบ้านอ่างใหญ่อำเภอเมืองอำนาจเจริญ โอ้โหแผลเธอแก้มซ้ายนี่ยาวมากนะ
คือจากปากไปถึงหูเลยค่ะใต้คางก็มีนะคะ
เป็นรอยถูกกรีดยาวประมาณสามเซนติเมตร ที่ไหล่ซ้ายต้นแขนซ้าย
ต้นคอขวาก็มีบาดแผลเห็นไหมคะตามตัวอื้อหือ
ใต้รักแร้มีแผลยาวอีกห้าเซนที่หัวด้านหลังเนี่ย
ก็มีแผลยาวประมาณเกือบเจ็ดเซนติเมตรได้สองแผลค่ะ
คุณผู้ชมนี่รวมรวมกันแล้วเนี่ยนะเย็บเป็นร้อยเข็มนะครับ
สมองก็กระทบกระเทือนเล็กน้อยนะคะ สามีที่ทำร้ายเธอ โอ้โห
ชื่อว่านายนิวัฒน์จันทรภาอายุสามสิบสาม
แล้วก็ไปผูกคอตายถูกพบเป็นศพอยู่ในป่าท้ายหมู่บ้าน
ชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วข่าวของเครื่องใช้เผาไปเรียบร้อยแล้ว
นางสาวกันทิชาก็เลยเปิดใจบอกว่าเธอเนี่ยนะ
ก็อยู่กินกับสามีมาเจ็ดปี มีลูกชายหนึ่งคนอายุเจ็ดขวบ ครับ
ก็ทำงานรับจ้างด้วยกันทั้งคู่แต่สามีชอบกินเหล้า
หยุดกินก็ตอนที่เขาห้ามขายเหล้าช่วงโควิดสิบเก้าอะแหละครับ
เมื่อห้าวันก่อนก่อนจะเกิดเรื่องสามีได้เงินเยียวยาห้าพันบาทด้วยนะคะ
เอาเงินไปซื้อเหล้าขาวกินจนเมาอะ วันเกิดเหตุคือสิบสามพฤษภาคม
สามีกินเหล้าเมาแล้วกลับมาบ้านเอะอะโวยวาย บอกว่าเนี่ย เจอภาพโป๊ในอินเทอร์เน็ต
ครับ หน้าเหมือนเธอเลย ไปหาว่าหน้าเหมือนภรรยา อืม
ภรรยาบอกว่าเขาก็นั่งดูทีวีอยู่บนบ้านปกติ ก็ดูในโทรศัพท์ของสามีนะ
ว่าไหนไหนคลิปที่บอกว่าหน้าเหมือนฉันเนี่ย
ผู้หญิงในคลิปโป๊ไม่ใช่เธอเลยนะคะครับเธอก็บอกสามีไปว่าไม่ใช่ฉัน
ก็อธิบายไปว่าไม่ใช่ สามีไม่เชื่อ กลับด่าเธอบอกว่าหยุดพูดนะ
เดี๋ยวจะฆ่าให้ตายเธอก็ตอบกลับไปว่าเอาสิ
จะได้รู้ว่านรกมีจริงสามีทำจริงค่ะ
เอามีดทำครัวมาแทงเธออะครับแทงที่แขนซ้ายไปครั้งหนึ่งอ่า
แล้วสามีก็เดินลงมาใต้ถุนบ้านเธอเดินตามเพราะคิดว่าสามีออกไปแล้ว
ครับจู่จู่สามีเปลี่ยนเป็นใช้อีโต้เลยค่ะฟันเข้าหัวเธอจากด้านหลังนะ
เธอก็หันมายกแขนทั้งสองข้างมาป้องกันตัวที่แขนก็เลยโดนไปด้วยนะคะ
โดนฟันไปด้วยอะหลังจากนั้นสามีกระชากเสื้อเธอ
หน้าห้องน้ำหลังบ้านเธอล้มลงกับพื้นสามีก็เลยเอาอิโต้ฟันหน้าเธอจนเธอสลบอะค่ะ
แล้วเธอก็ไม่รู้ว่าสามีหายไปไหนทิ้งเธอไว้อย่างนั้นนะคะ
สลบไปเลยแล้วเธอก็รู้สึกตัวอีกที
พยายามตะเกียกตะกายให้คนมาช่วยเธอบอกแทบลุกไม่ไหว
เลือดเต็มตัวไปหมด ได้ยินเสียงน้าสาวอยู่หน้าบ้าน
ก็เลยรวบรวมกำลังแบบฮึบขึ้นมา ตะโกนเรียกให้น้าสาวมาช่วย
น้าสาวก็เลยพาเธอไปส่งโรงพยาบาล ครับ
เขาก็เมาเมาแล้วทีนี้เขาก็ดึงแขนไปแล้วก็บอกว่าอยู่ในภาพนั้น
ไม่ได้อยู่บอกว่าไม่ได้อยู่แต่เขา นั่นคืออะไรครับ
มันก็คือพวกรูปโป๊ตัวนั้นล่ะจ๊ะ

ต่อยหน้าแล้วทีนี้เขาก็เอามีดเสียบแขนเสียบแขนข้างนี้แล้วจ้ะ
เขาก็เอาเอามีดเอามีดหรือเอา
ไปล้มลงที่ตรงราวตากผ้า
ในนั้นมันไม่ใช่รูปรูป

มันมีหลายคนไม่ใช่มีแต่คนเดียว

บ้านก็บ้านหลายหลังไม่ใช่หลังเดียว

เห็นหนูสลบแล้วเขาต้องขี่มอเตอร์ไซค์ไป
ตอนไม่กินเหล้าก็ดีอยู่จ้ะ

พอมาถึงเขาบอกว่าให้ไป
อันมีเปิดเขาเปิดเปิดอะไรเปิดขายเหล้า
เพิ่งจะไปกินก็กินกินเข้าไปหลายขวดอยู่

น้าสาวของคนเจ็บค่ะนางวันทาสายวัน

วันเกิดเหตุขี่รถจักรยานยนต์มาที่บ้านหลานนะคะ
พอมาถึงก็ตะโกนเรียกพี่สาวซึ่งก็คือแม่ของกันทิชาค่ะ
โกนเรียกเท่าไหร่ไม่มีเสียงตอบรับจนเห็นกันทิชาหลานสาวอะ
เดินโซซัสโซเซออกมาจากหลังบ้าน แล้วก็พูดว่าน้าช่วยหนูที ครับ
พาหนูไปส่งโรงพยาบาลทีแล้วสภาพคือเลือดท่วมตัว
น้าสาวบอกตกใจมากทำอะไรไม่ถูกไปขอความช่วยเหลือจากชาวบ้าน
แต่หลานบอกว่ากลัวสามีจะกลับมาทำร้ายอีกก็พยายามเดินมาหาน้าให้น้าช่วยนะ
แล้วชาวบ้านก็เลยมาช่วยกันนะคะรีบพาส่งโรงพยาบาล
ด้านน้าชายของนายนิวัฒน์นายยงยุทธทองจันทร์
ก่อนหน้านี้ก็เห็นว่าทั้งคู่เขารักกันดี
วันเกิดเหตุมีคนมาบอกว่าหลานชายทะเลาะกับภรรยาแล้วเอามีดแทง

นายยงยุทธ์บอกตกใจมากทำไมหลานชายถึงมาก่อเหตุแบบนี้
พยายามติดต่อให้มอบตัวแต่ติดต่อไม่ได้ไม่รู้ไปอยู่ไหน
สุดท้ายมารู้อีกทีก็คือหลานชายผูกคอตายอยู่ในป่าท้ายหมู่บ้าน
คิดว่าที่หลานผูกคอก็เพราะว่าทำร้ายภรรยา

แต่ภรรยาไม่ตายภรรยาเขาบาดเจ็บสาหัส
เขาบอกว่าก็หลานชายเขาก็รักภรรยาเขามากอะ

ว่าหลานชายคงซื้อเบียร์มากินก่อนเกิดเหตุ
เพราะว่าเห็นขวดเบียร์อยู่ในที่เกิดเหตุด้วยอาจจะเมา
ก็เลยแบบทะเลาะแบบรุนแรงไปหน่อย
ว่าเขาไปแกล้งพยาบาลเด้อไปแกล้งโรงพักเด้อแกล้งจังไดแกล้งหา
ว่าพยายามฆ่า กับหลังจากกันมากับไปอาลาเลยว่าเห็นเงียบเบิ่งเบิ่งในโทรศัพท์ เบิ่งโทรศัพท์เบิ่งเบิ่งแล้วปุ๊บ เบิ่งเบิ่งแล้วมันเป็นรูปไอ้ดำ
นอนในป่าเนาะ แจ็คแมนมาแมนเด้อพ่อเดี๋ยวเบิ่งคักๆก่อนมันมาเบิ่งมอเตอร์ไซค์
สองผัวเมียเนี่ยหักกันเนี่ยเออคันว่า
อ่าวชีวิตว่างานของตาย
แล้วก็ชาปนกิจไปเรียบร้อยแล้วที่วัดอ่างใหญ่นะคะเพราะว่าตอนไปพบศพที่ผูกคอตายอยู่ในป่าคือสภาพศพเน่าเปื่อยแล้วเสียชีวิตมาหลายวันแล้ว